บางคนแหมถามเราสองคนนะว่า

วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไลน์ไปหาน้องใบตองให้เขาส่งเฉพาะเสียงมา

เสียงตอนที่กำลังไปเที่ยวมีความสุขเนี่ย
มันจะไม่ทำร้ายใจกันไปเหรอคะคุณค่ะ

เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวไปเที่ยวกันบ้างดีกว่า

ไปดูเหล่าบรรดาฝูงนกนานาชนิด
เขาบอกว่ามาเป็นนับหมื่นตัวเลยนะครับนี่แหละครับ
ลงไปทานแมลงแล้วก็ฝูงลูกปลาที่อยู่ในทุ่งนาที่จังหวัดอ่างทอง

พอลงไปในพื้นที่นี่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่
ไล่กินแมลงไล่กินลูกปลานี่แหละครับ
พื้นที่ตรงนี้นะครับคือพื้นที่หมู่ที่หนึ่ง
ตำบลอินทรประมูลอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
อย่างที่บอกครับเต็มไปด้วยฝูงนกนานาชนิดมากันเป็นหมื่นตัวครับ
โฉบลงมาหากินแมลงหนอนและลูกปลาบริเวณกลางหน้าทุ่งอินทประมูลนะครับ
หลังจากที่ชาวนาเขากำลังใช้รถไถทำการตีเทือก
เพื่อปรับหน้าดินเตรียมพื้นที่ในการทำนานั่นเองนะครับ
หลังจากมีฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องส่งผลให้ดินกลางทุ่งมีความชื้น
กลายเป็นแหล่งพ่อพันธุ์ของแมลงนานาชนิด
รวมทั้งด้วงไส้เดือนแมงกระชอนและลูกปลาขนาดเล็กที่อาศัยอยู่
ที่ฝูงนกน้ำหมื่นตัวนะบินลงไปหากินกลางทุ่งนาเป็นจำนวนมาก
อย่างที่เห็นเนี่ยถือว่าเป็นการช่วยเหลือชาวนานะ
ช่วยยังไงอะคุณ อ้าวช่วยกำจัดวัชพืช
แล้ว ก็แมลงที่อยู่ในนา ข้าวอีกทางหนึ่งไงครับคุณผู้ชมครับ อ๋ อ เออ
เรื่องนี้นะครับนายเอกลักษณ์พุ่มสาขาอายุสามสิบเอ็ดปี
ชาวนาหมู่ที่หนึ่งตำบลอินทรประมูลก็กล่าวว่าในตอนที่เตรียมพื้นที่ในการปลูกนาเนี่ยนะครับ
เขาก็จะเป็นการปรับหน้าดินพอปรับหน้าดินแล้วเนี่ย
บรรดานกกระยางนกเอี่ยงนกปากห่างนกกาบบัวฝูงใหญ่เลย
จำนวนมากบินมาเป็นหมื่นตัวเพื่อมาจิกหาแมลง
แล้วก็ลูกปลาตัวเล็กกินเป็นอาหารเพราะว่าตอนปรับหน้าดิน
มันก็จะโดนปรับเอาพวกแมลงแมลงมันก็จะโดนขุดขึ้นมาไง
ใช่ที่มันอยู่ใต้ดินใช่ไหมใช่แล้ว
แบบดินมันถูกพลิกขึ้นมาอ่าด้วงเอ่ยหนอนเอยปลาเอยเนี่ย
ดิ้นดองแดงเป็นอาหารของนก
ทานกันไปก็ถือว่าเป็นการกำจัดแมลงตามวิถีของธรรมชาตินั่นเองนะครับ
ค่ะ
ยางนกเอี่ยงมากินแมลงที่อยู่ในในตอซัง
ต่อตังเวลาเราตีไปเนี่ยมันจะออกมันจะออกมา
นกมันก็จะกินกันมีนกมีพวกแมลงและลูกปลา
จำนวนมากอยู่ในพื้นนาเนี่ยที่แมลงอยู่ในในพื้นนาเนี่ยเป็นแมลงดี
มีพวกตัวไส้เดือนตัวไอ้ด้วงกับไอ้แมงกะชอนจะเยอะ
แล้วมันก็ไอ้นี่นกเนี่ยมันจะกินมันจะมากินอย่างนี้ประจำ
ทุกทุกคราวทุกครั้งที่เรามีการตี ไอ ตัวแมลงเนี่ยจะอยู่ในพื้นดิน
พื้นดินเนี่ยเราปั้นขึ้นมาจะออกมาเยอะ อันนี้ไงก็ถือว่าเป็นการกำจัดแมลง
กำจัดวัชพืชก่อนที่จะหวานข้าวลงไปด้วยวิถีทางธรรมชาติ
อิงอาศัยกันคนช่วยสัตว์สัตว์ช่วยคนนะ
มันก็จะอุดมสมบูรณ์คิดดูถ้าถ้ามันไม่มีนกเหล่านี้มากิน
อืม พื้นดินเป็นไง มันอาจจะแบบมีวัชพืชส่วนเกินที่ไม่จำเป็น
ใช่แล้ว เวลาหวานข้าวลงไปมันก็จะไม่ได้ผลตามที่ต้องการ เออนะคะแต่
อนะด้วงเด้งอาจจะไปทำลายพวกพืชผลการเกษตรนะคะ